ร้องหมอแม่ป่วยหนัก
รักษาช้าคุณผู้ชมเคยปวดท้องไหม
ปวดท้องที่ไม่ใช่ปวดท้องเข้าห้องน้ำมันจะทรมาน
แล้วเคสนี้ปวดท้องซี่โครงหัก
ปวดท้องร้องอยู่แบบนั้นนะคะ
หมอรักษาช้ารออยู่ สี่สิบ ชั่วโมงไม่ได้ ย้ายโรง พยาบาลสี่สิบชั่วโมง
คือจะสองวันนะพี่เบิร์ตสุดท้ายแม่
กลายมาเป็นรูปหน้างานศพแบบนี้เพราะว่าแม่ตายคาโรงพยาบาลเลยค่ะ
นี่แหละจากการปวดท้องรอรักษาอยู่เนี่ย
โดยลูกสาวนะคะคือคุณนันชิดาชมชัยภูมิอายุ สามสิบเก้า ปี
เธอเป็นพนักงานที่อบตดงพลองอยู่ที่แคนดงของบุรีรำ
ก็ร้องขอความเป็นธรรมให้กับคุณแม่ค่ะ
พาแม่เนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลแคนดง ปรากฏว่าแม่เสียชีวิตแบบทรมานที่โรงพยาบาลเลย
เมื่อวันที่สิบที่ผ่านมาเหตุการณ์ลูกสาวเล่าให้ฟังบอกว่า
วันที่แปดมิถุนาเนี่ยนะตอนเจ็ดโมง
แม่เนี่ยคุณแม่รองสิทธิวงศ์อายุห้าสิบแปดปีแล้วค่ะ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านแม่รองเนี่ยไปทำงานเป็นแม่บ้าน
อยู่ในตัวอำเภอสตึกห่างจากบ้านสักสิบห้าโลได้
ขี่ออกไปแป๊บเดียวคุณผู้ชมได้ห้าโล
รถล้มเพราะว่าหมาวิ่งตัดหน้าทีนี้กู้ชีพก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะ
เธอไปดูแลอาการแม่ตลอดเลยแม่ปวดท้อง
หมอบอกว่าให้นอนรอแล้วมาดูอาการเป็นระยะแต่อาการ
ปวดท้องของแม่แม่บอกปวดมากปวดแบบไม่ดีขึ้นเลย
บ่ายวันนั้นนะคะขอย้ายย้ายแม่ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำแต่หมอบอกว่าแม่ไม่ได้เป็นอะไรเยอะ
ที่โรงพยาบาลแคนดงเนี่ยรักษาได้เพราะว่านู่นที่โรงพยาบาลศูนย์คนไข้เยอะอย่าไปเลยอยู่ที่นี่แหละแคนดงเอาอยู่
จนสามทุ่มเธอบอกว่าขอหมอย้ายโรงพยาบาลอีกรอบนึง
หมอก็ยังไม่อนุญาตอีกและสิ่งที่คนเป็นลูกได้ยินนะคะ
แม่ร้องโอดโอยโอ๊ยปวดท้องปวดท้องไม่ไหวแล้ว อยู่แบบนี้ค่ะเออ
จนวันที่เก้านะแม่ก็ร้องปวดท้องตลอดทั้งวันเลย
หมอทำอะไรได้บ้างฉีดยาแก้ปวดให้ทุกสี่ชั่วโมง
หลังจากนั้นแม่หายใจไม่ออกค่ะหมอก็ต้องใส่ออกซิเจนช่วยแล้ว
แล้วก็ขอหมอย้ายโรงพยาบาลอีกโดนปฏิเสธอีก
จนสุดท้ายคุณผู้ชมดูสิตีสองตีสองกว่าเนี่ยนะคะ
แม่น่ะเสียชีวิตคือแม่ตาค้างแล้วก็นิ่งไปเลย
ปั๊มหัวใจเท่าไหร่ก็ยื้อกลับคืนมาไม่ได้ค่ะ
ควรจะเสียชีวิตไหม

เพราะว่าหนูคิดว่าแค่ ถ้าส่งจังหวัด ก็น่าจะไม่เป็นแบบนี้
เพราะว่าเขาจะตรวจละเอียดมากกว่านี้
แล้วเคยได้เข้าไปหาผอโรงพยาบาลแล้ว
เขาบอกว่าศักยภาพของโรงพยาบาลมีแค่นี้
เขาก็บอกว่าเขาก็บอกว่าโรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลเล็ก
ซึ่งทำการรักษาได้
แล้วหมออาจจะดูแลผิดพลาดค่ะ

โอ้โหหมออาจจะดูแลผิดพลาด
แล้วชีวิตคนที่เรียกกลับคืนมาไม่ได้ล่ะคะทำยังไง
โรงพยาบาลเองเอาหรีดมามอบให้ในงานศพ

พอเสร็จจากงานศพแล้วนะคุณผู้ชม

โรงพยาบาลแคนดงมีขนาดเล็กอุปกรณ์ไม่เพียงพอ
เอ้าแล้วทำไมตอนแรกอะบอกว่าอย่าไปเลย
โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำคนไข้เยอะอยู่ที่นี่แหละ
โรงพยาบาลแคนดงเอาอยู่แล้วทำไมพอแม่เสียไปแล้ว
กลับมาบอกว่าอุปกรณ์ไม่พอแล้วทำไมไม่ให้ย้ายไปตั้งแต่ตอนนั้นล่ะคะ
บอกว่าผิดหวังมากเลยนะเออกลายเป็นจากเดิมที่บอกเอาอยู่
กลายมาเป็นอุปกรณ์ไม่เพียงพอเนี่ยโรงพยาบาลก็ได้เอาเอกสารมาช่วย
คือเหมือนกับช่วยดำเนินการเรื่องเอกสารจะเอาเงินมา เบิกพวกค่าประกันค่าเยียวยาจากประกันสังคม อ๋อ
ให้เอาเงินตรงนี้มาใช้หนี้ให้แม่คือแม่ก็มีหนี้สินอยู่หลายแสนน่ะนะคะ
โรงพยาบาลเองบอกว่าไม่ได้มีเงินที่จะเยียวยาให้หรอกนะ
เพียงแค่ช่วยเหลือได้แค่นี้ทำเรื่องทำเอกสารต่างเพื่อไปเบิกทางประกันสังคม
บอกว่าจริงถ้าเกิดว่าหมอใส่ใจดูแลไม่ต้องให้แม่รอสี่สิบชั่วโมงก็คงไม่จากไปแบบนี้
อันนี้มันก็เป็นเรื่องการจัดการของโรงพยาบาลแต่เดี๋ยวต้องมาดูต้องมาคุยกันอีกทีนึงนะคุณผู้ชม
ต่อให้โรงพยาบาลบอกว่าไม่มีเงินที่จะเยียวยาแต่พอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นน่ะ
ควรจะหาทางออกยังไงนะคะ ใ ห้ฝ่ายคนสูญเสียน่ะก็พึงพอใจมากที่สุดนะคะ ครับอืม